แม่น้ำหนึ่งยืดอกลูกผู้หญิงแสดงความรับผิดชอบ

ขอประกาศหยุดจุดทูปปู่สามงวดครับ

นะฮะหลังจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมานะครับ
แม้ว่าเลขท้ายเจ็ดเก้าเนี่ยจะตรงกับแนวทางที่แม่น้ำหนึ่งให้ไว้
ของงดจุดทูปปู่สามงวดจะไปถือศีลเจ็ดวัน
ขอโทษทุกคนทั้งคนที่ตามมาตลอดและคนที่ให้กำลังใจ
ใครถูกก็ดีใจด้วยแต่ใครไม่ถูกก็ขออภัย
งดจุดทูปปู่สามงวดงวดไหนบ้าง
กันยายนแล้วก็๑แล้วก็สิบหกตุลาคม
แต่แฟนคลับนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะแม่น้ำหนึ่งบอกว่านะครับ
แม้จะงดจุดทูปปู่แต่แม่น้ำหนึ่งจะให้แนวทางเหมือนเดิม
เพื่อให้แฟนคลับตัวยงเนี่ยนะฮะได้มีแนวทางไปซื้อลอตเตอรี่ครับ
หนูรู้สึกว่าหนูอะขอพรปู่ติดติดติดกันเนี่ย
ตั้งแต่ต้นปีมาเลยไม่ได้พักเลย
ก็คือขอมาตลอดขอทุกงวดทุกงวดทุกงวดทุกงวดเว้นไปแค่งวดเดียว
เพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งก็เลยจะประกาศณตรงนี้เลยว่า

ถ้าเลขเข้างวดนี้

รางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้ายสองตัว

หนูจะไปบวชเจ็ดวัน
และจะหยุดจุดธูป

หนึ่งจะหยุดจุดทูปปู่สามงวด
ถ้าหนูทำให้สมาชิกทำให้ลูกเพจทำให้คนที่ตามผิดหวัง

แม่น้ำหนึ่งขอโทษไปแล้วยืดอกรับผิดชอบไปแล้ว
เจ๊นุ๊กอะไหนเจ๊นุ๊กพี่ต้นบอกว่าเป็นดาวดวงใหม่
พี่ปุ้ยบอกเป็นดาวดวงใหม่ สามงวดติดนะเจนุก
แล้วอะหยุดสถิติงวดที่สี่ซะแล้วครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ให้เลขออกมาหลายตัวไม่เข้าเลย
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คภาพผลรางวัลนะครับแล้วก็แคปชั่นบอกว่า
ไปไม่ถึงงวดที่สี่เต็มที่แล้วค่ะขออภัยทุกคนด้วยนะ
แต่ชีวิตของดาวตัวเลขย่อมมีงวดหน้าอีกเสมอนะครับ
เพราะว่าแฟนคลับก็ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็คงตามกันต่อแหละดูแล้วนะครับ
เดี๋ยวงวดหน้าเจ๊ปุ้ยจะลองจุดดู ลอง ลองดูได้
คุณก็มองอ่างน้ำมนต์ไปอะปุ้ยมันถูกงวดหนึ่งขึ้นมา
เดี๋ยวปุ้ยไม่ได้มาอ่านข่าวกับพี่กับพี่ต้นนะ เออ เป็นห่วงเหมือนกัน